วันนี้มีปฏิบัติการจากตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะคะ
ปิดล้อมกดดันกลุ่มนักค้ายาเสพติดเครือข่ายว้าใต้
นำยาเสพติดมาพักเอาไว้ในบ้านพักในย่านสายไหมนะคะ
ก่อนที่กลุ่มคนร้ายไหวตัวทัน
แล้วก็ยังนำเอายาเสพติดไปเผาทำลายหลบหนีไปได้สองคน
ติดตามปฏิบัติการครั้งนี้ได้จากรายงานของคุณวิมลวรรณธรรมภักดีค่ะ

แล้วก็ของมาแล้วก็จะมีมันจะมีลานลานอย่างนี้
ของเนี่ยจะแกะแกะออกจากจากไอ้กล่องนี้นะฮะ
แต่ออกจากกล่องไอ้ถุงเนี่ยเอาถุงเนี่ยกองไว้ตรงนู้น

โดยจะมียาเสพติดจะซุกซ่อน
จะซุกซ่อนอยู่ตามตามพงหญ้า
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดสนที่กำลัง
ทหารจากกองพันทหารสารวัตรทหารอากาศกว่า หนึ่งร้อย นาย

พื้นที่ป่าย่ารอบค่ายมวยและซุ้มไก่ชน
สแจ้งอรุณภายในซอยสายไหมสิบ
ในรัศมี หนึ่งร้อย เมตร

พบของกลางถูกทิ้งอำพรางไว้ตามพงหญ้ากว่าสิบมัด

พบเป็นยาบ้ากว่าหนึ่งล้านแปดแสนเมตร
และไอซ์ สามสิบเก้า กิโลกรัม
ซึ่งเป็นการขยายผลจากการจับกลุ่มผู้ค้ายาเสพติด

พบว่าค่ายมวยแห่งนี้เป็นแหล่งพักยาเสพติด
เพื่อรอกระจายให้กับเครือข่ายในพื้นที่สายไหม
ดอนเมือง หนองจอกและลาดกระบัง

เมื่อยาเสพติดถูกนำออกจากพื้นที่ไม่ได้
จึงเลือกการเผาทำลายของกลางก่อนแยกย้ายกันหลบหนี
ทำให้มีผู้ต้องหาหลบหนีไปได้สองคน

ยาเสพติดที่ถูกเผาทำลายน่าจะมีจำนวนมาก

ทราบว่ามียาบ้ากว่า หก ล้านเม็ดที่ถูกซุกซ่อนไว้

เราก็มีความกดดันปิดล้อมตามนโยบายของผู้บังคับบัญชา

สิ่งของเนี่ยไม่สามารถที่จะออกไปได้ก็
ด้วยความที่คงจะเกรงกลัวว่าเจ้าที่จะเข้าปิดล้อมเข้าตรวจค้น

สอบสวนนายวัลลบสอนนรงค์

รับสารภาพว่าทำหน้าที่ขับรถจักรยานยนต์
ตระเวนดูเส้นทางให้กับนายโทน

มียาเสพติดมาพักไว้เป็นครั้งที่สองแล้ว

ก่อนที่ตำรวจจะเข้าจับกลุ่ม

มาช่วยกันเผาทำลายยาเสพติดแล้วแยกย้ายกันหลบหนี
เราดูต้นทางให้เขานานยังอะ ผมเนี่ย
เนี่ย รอบเนี้ย ครับรอบเนี้ยเหรอ
เอารอบที่แล้วใครดู ไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้

เพราะปกติมันไม่เคยมีอย่างนี้ครับ
เราไม่เคยเห็นว่าเขาเอายาเข้ามาหรืออะไรอย่างนี้
ที่นี่ไม่เคยมีอยู่แล้วครับเพิ่งจะเห็นเนี่ย
คือว่าผมไม่ดูต้นทางให้ผมขับรถไปดูต้นทาง
ใช่ใช่ไม้ไม้ตอนนี้ตอนนี้เจอของเพิ่มอีกสาม

ขณะที่แนวทางการสืบสวนของตำรวจพบว่า
ค่ายมวยและซุ้มไก่ชนแห่งนี้
เป็นแหล่งพักยาเสพติดของกลุ่มว้าใต้ของพลเอกจลอโวผู้นำกลุ่มว้า
ลักลอบลำเลียงมาจากชายแดนภาคเหนือทางอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเข้าพื้นที่ชั้นใน
เพื่อรอกระจายให้กับผู้ค้ารายย่อยย่านสายไหมและพื้นที่ใกล้เคียง
ส่วนเจ้าของค่ายและซุ้มไก่ชนคือพันธาอากาศเอกธนงศักดิ์พินิจพงศ์
ได้เข้ามาแสดงตัวต่อชุดจับกลุ่มพร้อมกับให้การปฏิเสธ
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดทั้งหมดแต่เมื่อนำตัวไปตรวจปัสสาวะ
พบมีสารเสพติดและมีกัญชาจำนวนหนึ่งในห้องพัก
ทางต้นสังกัดจึงได้ควบคุมตัวไปสอบสวน
วิมลวันธรรมพักดี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน